คุณผู้ชมปิดท้ายเบรกนี้นะคะจะพาไปดูภาพงานทำบุญเมื่อวานนี้นะคะ
พี่ท็อปพี่ไทยกู้ภัยใจพระของเราเนี่ยแหละค่ะ
ไปร่วมงานบุญครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นงานบุญสงการด้วยละกันนะคุณผู้ชม
แล้วภาพที่เห็นคุณผู้ชมก็คือบ้านสุขสุดท้ายค่ะ
อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีอยู่ไกลมากเลยนะคะ
บ้านหลังนี้คือพี่ท็อปพี่ไทยสร้างมาเจ็ดปีแล้วคุณผู้ชม
เป็นบ้านที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้ผู้เท่าผู้แก่นะคะ
ซึ่งไร้คนดูแลเนี่ยแหละค่ะมาพักพิงเนี่ยค่ะตามภาพที่เห็นเลย
โดยที่ผ่านมานะคะก็มีอดีตดาราดังหลายต่อหลายท่านนะคะ
ซึ่งป่วยหนักมาอาศัยอยู่เราคงได้ติดตามข่าวแล้วล่ะค่ะ
สร้างมาเจ็ดปีนี่เป็นครั้งแรกเพิ่งได้ทำบุญค่ะ
บรรยากาศนี้เมื่อวานนี้นะคะเต็มไปด้วยความสุขจริงค่ะ
หลังจากทำบุญถวายเพลงพระเสร็จปุ๊บนะคะ
พี่ท็อปพี่ไทยก็เนี่ยค่ะคว้าไมค์มาร้องเพลงเลย

รำวงรำวงส่งน้ำพระ
คือคุณผู้ชมบรรยากาศแบบน่ารักมากจริงนะคะ
โดยช่วงหนึ่งก็มีคนมีจิตศรัทธานี่แหละค่ะ

นั่งอยู่ในห้องก็นั่งฟังก็โยกไปโยกมา

ย่ายายคือแบบว่าได้ยินเสียงก็แบบมีความสุขอะแฮปปี้ค่ะ

คือจ้างพนักงานหกคนไว้ดูแลเลยนะคะ
ซึ่งพี่บินเนี่ยค่ะบอกเลยว่าไม่เคยรับเงินบริจาคนะคะ
แต่ว่าก็มีผู้ใหญ่ใจดีเห็นอันนี้คอกวัว
อันนี้ก็คือแบบว่าเลี้ยงวัวเอาไว้แบบว่าทำอาหารด้วยนะ
ก่อนหน้านี้นะคะมีคนมาพักพิงถึงสี่สิบกว่าคนค่ะ
จนกระทั่งบางรายก็เสียชีวิตไปพี่ท็อปก็คือจัดงานศพให้ตาม
ระเบียบเลยนะคะ ล่าสุดนะคะ อดีตพระเอกดังในอดีตนะคะ ก็อาพลพลากรเนี่ยค่ะท่านนี้ก็
มาอยู่ที่นี่รวมไปถึงอาต่อด้วยนะคะ พี่ท็อปพี่ไทยบอกว่าที่ชอบทำเนี่ยเพราะว่ามันอยู่ในจิตวิญญาณแล้ว ไปฟังเสียงสัมภาษณ์พี่ท็อปพี่ไทยกันหน่อยค่ะค่ะ อืม

สิ่งที่เราจะทำคือมีความสุข

เห็นผู้ที่ถูกทอดทิ้ง
ตามริมถนนบ้างสาราบ้างหรือว่าที่วัดบ้างอะไรต่างเนี่ย

พี่ท็อปพี่ไทยถ้าถ้าจะถามแบบภาษาชาวบ้านเลย
ทำไมพี่ต้องช่วยคนเยอะขนาดนี้มัน

ที่เราคิดว่าเราเจอผจญกับสิ่งนี้มาแล้ว

ทุกวันนี้พอเราเรามีแล้วเนี่ยเรารู้ถึงหัวอกคนที่ไม่มี

ก็มีพี่พลพลากรนะครับพี่ต่อดาราช่องเจ็ด
แล้วก็จะมีตลกร่างแท้อีกคนหนึ่ง
ซึ่งตอนนี้นอนป่วยติดเตียงไม่มีใครดูแล
ถ้าเล่าให้ฟังนะคะมาแรกเนี่ยพูดภาษาชาวบ้าน

เพราะว่าแบบว่าผู้เท่าผู้แก่บางคนก็ดูแลตัวเองไม่ได้นะคะ
อีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ฉันฟังแล้วว้าวเลยค่ะ
พี่ท็อปพี่ไทยเขาจะสร้างอะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชม
สร้างโรงทานใหญ่ย่านนิมิตรใหม่นี่แหละค่ะ
ใช้ชื่อว่าเรือนโรงทานแม่ปรางทิพย์ค่ะ
คือเปิดให้ทุกคนมากินได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ

ซึ่งหลังจากประกาศไปก็มีคุณสันติพิรมพักดีนะคะ
สนับสนุนข้าวสารปลูกที่เชียงรายจะเอามาให้หมดเลย
แล้วพ่อค้าแม่ขายตลาดไทยก็จะให้ผักผลไม้มาด้วย

แม่อวยพรให้พร เขานิมิตใหม่นิมิต

ผมจะทำเป็นโรงทานเรือนโรงทานแม่ปางทิพย์บรรลือฤทธิ์
จะทำมาเนื้อที่อยู่ประมาณสักเจ็ดแปดไร่

ใครที่ไม่มีอาหารกลางวันเย็นทานเข้าไปทานฟรีเลย
อุทกภัยวาตภัยอะไรก็แล้วแต่

สามารถให้เราทำอาหารได้วันตกประมาณ สองพัน สามพัน กล่อง

จะไม่มีเก็บสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทจะไม่มี

ใช่ครับผมอยากจะทำอะไรให้กับ ให้ชื่อคุณแม่ปางทิพย์ยังอยู่โรงเรือนทานแม่ปางทิพย์บรรลือฤทธิ์ คุณแม่

เพราะว่าแกทำจริงแหละ
สุดยอดเลยนะคะน่าชื่นชมมากนะ